มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอายุสักประมาณสี่สิบห้าสิบปี
ไปยื่นให้กับพนักงานแบงค์ว่าฉันมาขอป้นอืมอ่า
พนักงานแบงค์ก็งงเอาป้นอย่างนี้เหรอฮะ
เอาไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยว่าเขาทำยังไง
คุณผู้ชมนี่ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
เดินดุ่มเข้าไปที่ธนาคารกสิกรไทยชั้น สี่ สาขาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดร
กระดาษฝากถอนเงินเขียนข้อความขอปล้นให้กับเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์บริการอยู่
แล้วก็ออกจากธนาคารไปเหตุเกิดสักประมาณบ่ายของวันที่แปดที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของพันธบรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามาผู้กำกับการสพเมืองอุดร
บอกว่าในกระดาษเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขียนว่าวีรชาติสุบงกฎจะขอปล้นธนาคาร
นำหน้านชจุดวรพรผาจันทร์ลงชื่อโอปอแก้วประเสริฐ
เดี๋ยวนะคุณผู้กำกับเนี่ยคือผู้กำกับสถานีตำรวจนะเป็นอดีตผู้กำกับนะ

ใช่ภูมิกับของตำรวจของตำรวจนะฮะ
คนก็งงอ้าวทำไมถึงอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
จากการสอบสวนก็ไปถามรปภของธนาคารบอกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งกายมาดีนะมาเดินห้าง

เวียนอยู่หน้าแบงค์สักพักหนึ่งคือเข้ามาแล้วสองสามวันก่อน
ก็แจ้งตำรวจไปให้ตรวจสอบผู้หญิงคนนี้หน่อยว่าเป็นใครทำไมถึงมาวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ
สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งหาตัวก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของห้าง
ก็เห็นนะว่าเดินอยู่ในห้างแล้วก็ไปตรวจสอบชื่อนามสกุลปรากฏว่า
คือในกระดาษไม่พบในระบบทะเบียนราชที่เขาเขียนชื่อมา
ว่าเขาชื่อวรวรผาจันทร์ไม่มีชื่อในระบบทะเบียนราชเลยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์ก็บอกว่า
ปัจจุบันท่านเป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูทรจังหวัดมหาศาลคาม
บอกว่าท่านรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเขาเขียนชื่อท่านมาขอป้น

ทีนี้ชุดสืบสวนก็ติดต่อออกไปตามจนพบตัว
ได้รับแจ้งมาจากญาติว่าผู้หญิงคนนี้อ้าวเขาป่วยทางจิต
คุณผู้ชมก็เลยให้ญาติดูแลกันหน่อยอย่าปล่อยมาแบบนี้
ส่วนธนาคารเองก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนท่านพันธุ์ตำรวจเอกวิรชาติสุบงกฎก็ต้อง
ถ้าเกิดว่าต้องการจะดำเนินคดีก็สามารถแจ้งได้
กับดำเนินคดีกับผู้หญิงคนดังกล่าวครับ